มาริโอนะคะมาริโอนะคะรูปหล่อของเรานะกับจันจิ
เราก็เชื่อว่าเขาเป็นแฟนกันแต่ทั้งสองคนยังไม่พูดออกมา
เขาบอกเป็นพี่น้องกันแต่เราอยากให้เป็นแฟนกัน
เพราะเขาดูดีดูน่ารักสมกันมาก

นี่เห็นอัดคลิปแสดงความห่วงใยอาม่าของจันจิที่ป่วยอยู่

ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรเหมือนเราไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง

ไม่ค่อยครับโอ้ถ่ายละครหนักน้องก็ทำงาน

น้องไม่ได้น้อยใจอะไรคุยกันปกติเรื่อย

โอ้โอ้ไม่รีบครับชิวๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ที่เราสนใจก็คือบอกว่าช่องสามมีลิขสิทธิ์คู่กรรม
แล้วจะให้มาริโอเล่นเป็นโกโบรินะฮะ
ทางมาริโอบอกว่ายังไม่ได้คุยกับ เป็นฝรั่งนะ

ณเดชน์เป็นฝรั่งที่หน้าเหมือนญี่ปุ่นได้ประหลาด
หน้ามันสามารถเป็นได้แต่มาริโอนี่นะฝรั่งมาก
คือยังไม่มีใครมาติดต่อเขาเขาก็ได้ยินข่าวนี้เหมือนกัน
ไม่มีไม่ได้สรุปอะไรกับพี่ออฟเลยต้องดูอีกทีตอนนี้ไม่มีข่าวอะไรเลยครับ ครับ อยากให้เล่นนะ ว่า